ตามติดชีวิตแมนมณีวรรณอาสยามในวันนี้ ผมได้รู้จักชีวิตศิลปินคนหนึ่งที่ผม
ไม่ได้แค่รู้จักชีวิตด้านการเป็นนักร้องลูกทุ่งของเขานะครับ ผมยังได้รู้
เรื่องราวการเป็นนักออกกำลังกาย นักบุญและนักชิมอีกด้วย และตอนนี้ผมพร้อม
เหลือเกินแล้วครับ ที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองและประสบการณ์ กับผู้ชาย
ครับ สวนสาธารณะบึงแก่นนคร ที่แบบเป็นตัวแทนของขอนแก่นเลย ครับอืม ถ้ามานี่ต้องร้องเพลงนี้
ไปทั่วแคว้นแดนอีสาน ไปร่วมงานเพื่อนบ้านกับหมอแคน
หนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนลำตัดตัดตัดตัดตัดตัด
จบได้สวยนะ ฮักสาว ขอนแก่น เออ เออครับ ครับ เออา ไม่รู้แต่ขอแต่ขอจบสวยหน่อย คุณแมนครับ ในฐานะที่วันนี้เราเป็นเพื่อนกันสองวันแล้วนะ อ่า
ช่วยเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยว่าคุณแมน คุณแมนอยากจะเล่าอะไรให้เพื่อนคนนี้ฟังว่าอยากให้ผมรู้จักคุณแมนมากอย่างเงี้ยอยากจะเล่าเรื่องผมอยาก
ผมขอบคุณนะคุณบ๊วยที่ ที่มาตามติดชีวิตลูกทุ่ง นะผมว่ามันเป็นอะไรที่ที่ดีอยาก ให้คนลูกทุ่งอยากให้คนได้รู้จักชีวิตลูกทุ่งมากขึ้น นะ อืม อืม อ่า อืม
อย่างน้อยก็แมนมณีวันเนี่ยก็ยังเป็นลูกทุ่งคนหนึ่ง ลูกทุ่งอีสานด้วยนะอยากให้รู้จักคำว่าหมอลำนี่มากขึ้น อืม อืม
อย่างเช่นที่เราไปคอนเสิร์ตกันคุณเบิร์ตก็ได้เสิร์งเสิร์งนะไม่ใช่อย่างอื่นนะเสิร์งคือเสิร์งแบบนี้เสิร์ฟแบบนี้
ผมไม่รู้ความหมายอย่างอื่นนะครับเซิ้งเซิ้งแบบนี้โอเค
เซิ้งก็คือ เซิ้ง แบบนี้อ่านะ เอาจริงๆเซิ้ง หมอลำ กระช วงกระเซิงแบบนี้สายตาไม่น่าใช่นะ โอเค
คือแมนอยากให้อยากให้ผมเนี่ยเข้าใจชีวิตของลูกทุ่งอยากเข้าใจ ชีวิตลูกทุ่งหมอลำครับ
อย่างน้อยๆคุณบ๊วยก็ ก็ได้นำชีวิตลูกทุ่งไปเผยแผ่ นะได้ได้เห็นทางทีวี ได้คนได้ดูด้วยอ่าอืม อืมอืมผมเห็นอันหนึ่งที่คุณแมนสนใจคือคุณแมนสนใจคนดูมากเลย มี บนเวทีมีการเตรียม เอาชอบนะ ชอบ
ว่าจะสร้าง สร้างความประทับใจให้กับคนดูคือเข้ามาดูเรา แล้วเราก็แบบเหมือนตอบแทนเขาอะไรเงี้ย ครับ
คืออย่างนี้ ไอ้เ พื่อน บวยเอ้ยคุณบวย คือคือผมว่า คนดูนี่นะ สำคัญที่สุดเราขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ย ทำไมถึงสนใจคน ดูครับครับเพื่อนแมน อ๋อ
ก่อนที่เขาออกจากบ้านเนี่ย เขาต้องชื่นชอบเราแล้วล่ะ หนึ่งสองเขาต้องจัดเวลาแล้วล่ะ ครับ อืม
ก่อนจะออกจากบ้านเนี่ย เขาต้อง หนึ่งเขาเตรียมกำลังกายกำลังใจที่จะมาดูเรา อืม
นั่นคือเป็นสิ่งที่ทำให้เราประทับใจมากเลยนะ ที่เขามานั่งดูเรามาส่งรอยยิ้มมาปรบมือ
คนหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงที่จะมานั่งดูกันแล้วก็ให้ความสุขกันเนี่ย
ไม่ใช่ว่าคุณจะโผล่มาแล้วเจอกันเลยไม่ใช่นั่นคือเตรียมเนื้อเตรียมตัวมา
ดังนั้นที่ผมประทับใจคือคนดูเข้ามาให้กำลังใจเราเนี่ย แล้วเขาจะได้ได้อะไรกลับไปล่ะ
นอกจากสิ่งที่เขาได้ฟังเพลงเราได้ได้ดูเราบ้าง อ่าดังนั้นสิ่งที่เราเตรียมไปบ้างก็นิดๆหน่อย
เกิน ความ คาดหมายให้เขา ที่จะ มอบให้เขา อืมคือเรามองว่าคนที่มาดูเราเป็นผู้ที่มีพระคุณมากกว่านะอ่าสำคัญมากเลย อืม
แต่วันนี้ผมอยากจะรู้จักแมนมณีวรรณ ลึกมากยิ่งขึ้นนะครับที่มาที่ไป ครับ ได้ได้
คือเริ่มต้นเอาเริ่มต้นเลยนะ เอาไม่ต้องยาวมากจาก ที่ประถมที่โรงเรียนที่ บ้านบ้านผมบ้านนอกมากเลยนะเอาเลย

อยู่จังหวัดอุบลครับ อุบลราชธานีติดเขื่อนสิ รินธร แล้วก็ที่โรงเรียนเนี่ยตอนที่ผมเป็นประถมเนี่ยเขาจะมี มีโครงการให้เด็กแสดงความสามารถ อ๋ออยู่บนนนโดโคกเรียบอ่า
เราก็ได้แสดงความสามารถเราชอบร้องเพลงก็
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราได้ได้ทำ กิจกรรมกับโรงเรียน เวทีแรกอ่า
แล้วก็จากนั้นเราชอบว่าเราทำอะไรอยู่
ก็ได้ได้ได้ไปเรียนเรียนหมอลำนี่แหละ

หมอลำซิ่งคือการร้องเพลงเป็นหมอลำซิ่ง
เป็นสไตล์การร้องไม่ใช่ขับรถซิ่ง เออ

เห็นแววก็เลยได้ไปบันทึกเป็นเสียง
อ่าใช่เป็นอัลบั้มชุดแรกพี่เมาวันเขามัน
แล้วก็แฟนๆชาวอีสานก็ได้ติดตามมา

จนจนมาได้ทำอัลบั้มนี่แหละล่าสุดก็คือ

กับ อาสยาม เคยแม้กระทั่งเป็นผู้บริหารเองด้วย

คือจริงๆมันเป็นช่วงลองของดีกว่าคุณบ๊วย อ๋อ
เราเคยอยู่ในสังกัดอยู่ในค่าย

เราก็อยากลองว่าเฮ้ย ถ้าเราทำเองจะเป็นอะไรวะ
เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจแล้วมันมีไฟอยากทำ อืมอื

หาเพลงเอง ร้องเอง ลงทุนเอง
โมชั่นทำการตลาด เจ๊ง เอง เจ๊ง ทำเองเจ๊งเอง เจ๊งแต่ว่ามันมันก็ได้ทำให้เราได้เรียนรู้ เออ
ได้มี ประสบการณ์ ผมไม่ได้มองว่าผมเจ๊งนะเออ
แต่มันเป็นการมองว่าเราได้ลงมือทำ
เรากำไรชีวิตตรงส่วนนั้น อ่าอ่าถูกถูกต้อง
มีคุณแมนบอกตัวเองว่ามีการวางตัวเอง
หรือว่าเป็นใครในวงการเพลงใช่ไหมครับ
ก็คือคนที่เป็นตัวแทนของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบอกหักอยู่บ่อยครั้ง
เออทำไมอะ หน้าตาก็ไม่ได้ขี้เหร่ออกจะหล่อซะด้วยซ้เออเป็น คนที่เป็น
อีหลีบอกโอ้ขอบคุณหลาย เด้อขอบคุณ หลายเด้อ โอ้จริงๆอีหลีครับอีหลี
เออ โอ้ยก็ซ้ำนี่ละเอ้ยติบบ่ติบบ่
ก็คือเป็นตัวแทน ของผู้ชาย อกหัก เอาที่เขายื่นมาให้เมื่อคืนนะ
โอ้ย มีไม้ยาวๆเลย เคยเห็นบ้างไหมครับแบบนี้ ไม่เคยเห็น เลยนะ เออ ไม่ เคย

เป็นตัวแทนของผู้ชายอกหักอย่างเช่นเพลงที่ผมถ่ายทอดส่วนมาก
ก็จะเป็นเพลงที่ออก เอ่อ อกหัก เจ็บช้ำ บ่อยครั้งอะไร เงี้ยเป็นตัวแทนของคนอกหัก เออ เออ เออ
นี่คือตำแหน่งที่ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้
แต่ที่ที่ล่าสุดคือกระเทยหน้าฮ้านนี่คือ อยากให้แฟนๆได้ได้ดูอีกมุมหนึ่งของเรา บ้าง อืม อืม

ตอนที่ออกตั้งใจวางแผนเป็นซีรีส์เนี่ยผมพูดในเรื่องของการตลาดนะ
วางแผนเป็นซีรีส์แบบเนี้ย คาดหวังผลตอบรับแบบไหน อืม
แล้วพอตรวจรอบจริง ๆ มันเกินคาดหรือเป็นยังไงตามแผนไหมอย่างเงี้ยครับ
ที่เป็นซีรีส์เนี่ยผมต้องชื่นชมผู้บริหารมากกว่านะ
คนคุณโตจรันนะครับที่เขาเป็นโปรดิว ครับ
ที่เขาวาง วางได้ฟังเนื้อเพลงปุ๊บเนี่ย
เขามองมองเลยว่าเอ้ยเพลงนี้ต้องเป็นซีรีส์ อ่า
แล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้มีไม่ค่อยได้เห็นนะที่เพลงลูกทุ่งอีสานได้เป็นซีรีส์แบบนี้ อ่าที่เขาได้ทำ จริง
ผมก็ชื่นชมผู้ผู้บริหารมากกว่า
แล้วเราได้อ่านเนื้อเพลงเฮ้ยมันใช่เลยนี่หว่า

เว้ยก็เลยได้ศึกษาแล้วก็ได้ถ่ายทอดพยายามถ่ายทอดให้ถึง
คนหนึ่งที่เป็นคนคนเพลงเนี่ยเวลาฟังเพลงแล้วมันโดนใจ

พร้อมทุกกรณีที่เจ็บอาจจะจบ ทุกวันนี้พอเป็นแบบนี้
พอได้ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลง
ว่าเราเป็นแมนมณีวันอาสยามในหัวใจเขา
เนี่ย คุณแม่รู้สึกยังไงครับ อืม มันเป็น มันเป็น
มันเป็นความความภูมิใจ
มันเป็นคำว่า อยากจะขอบคุณมากกว่านะคุณคุณบ๊วย เอาเชิญ
อยากจะขอบคุณมากกว่าที่แฟนๆเขาต้อนรับเรา
เราทำอะไรก็แล้วแต่แม้แต่คุณบ๊วยทำธุรกิจ ครับ
ทำอะไรก็แล้วแต่อยากให้คนต้อนรับ
อยากให้คนช่วยสนับสนุน ถูกไหมครับ อืมอืม

และมีคนอยากฟัง มีคนให้การสนับสนุน
มีคน มีคนร่วมเห็นด้วยกับเราอืม
มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากจะขอบคุณว่า

อาชีพของเราคือศิลปินร้องเพลง
เราหากินกับแฟนๆเราหากินกับทุกๆคนที่ให้กำลังใจเรา
ถ้าไม่มีพวกเขาเราก็ไม่มีทางที่จะก้าวเดินไปได้ต่อในชีวิต
ดังนั้นอยากจะบอกว่าผมอยู่ได้
มีเงินให้พ่อให้แม่ มีเงินส่งพี่ส่งน้อง

ต้องขอบคุณเขาที่ที่ทำให้เราได้อยู่ได้ทุกวันนี้

เราเป็นคนอีสาน เราเป็นลูกอีสาน อืม
ผมตระหนักเสมอแล้วก็ผมก็ภูมิใจนะ
ที่ผมเกิดในแผ่นดินไทยแล้วก็ในในในในแผ่นดินเกิดของผม

ทุกครั้งผมก็อยากไปตอบแทน บ้านเกิดนะคนอีสาน
แล้วก็ ผม มีอาชีพได้เพราะหมอลำ
กับลูกทุ่งอีสานของผมเนี่ยที่ได้หล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ย
ผมอยากให้คำว่าลูกทุ่งอีสานคำว่าหมอลำเนี่ย

คำว่าวัฒนธรรมคำว่า วัฒนธรรมและประเพณีต่าง
มันสามารถที่จะโดนกลืนได้
โดนกลืนในที่นี้คือว่ามันเสื่อมได้ ถูกไหมครับ ครับ

ถ้าพวกเราไม่คิดที่จะดูแลไม่คิดที่จะปลูกฝังให้กับ หมอลำ

ดังนั้นผมถึงที่จะตระหนักคำว่าหมอลำเนี่ย
ผมถึงที่จะศึกษาและใส่ใจคำว่าหมอลำ

แล้วก็ให้มันถ่ายทอดลงสู่รุ่นต่อๆไป

นั่นคือสิ่งที่ผมหวังแล้วก็อยากจะเห็นต่อไปว่า
วัฒนธรรมแล้วก็คำว่าลูกทุ่งหมอลำเนี่ย

และสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากคุณแบรนด์มณีวรรณอาสยาม
คุณแมนมณีวรรณไม่ได้แค่คาดหวังคิดอย่างเดียว

แล้วก็ผมเห็นต้นไม้ที่คุณแมนได้ปลูก
เป็นต้นไม้ความภาคภูมิใจมันโตมากเลย
ในหัวใจคุณแมนมันโตที่จะแผ่ร่มเงา
ไปสู่คนนอกได้ขณะที่คุณแมนร้องเพลง

ชมก็ยังขอบคุณเป็นภาษาอีสานเลย เออ

เวลาคุณแมนมาจากการที่มันเต็มข้างในมัน
ผมรับรู้ได้แล้วผมก็ภาคภูมิใจแทนนะครับ

ขอบคุณคุณแมนมณีวรรณอาสยามครับขอบคุณครับ

เขาคือผู้ชายที่หัวใจของเขา

แม้ชีวิตของเขาจะเคยล้ม

แต่คุณแมนกลับมองเรื่องราวเหล่านี้

แม่มณีวรรณก็อาจจะไม่ได้กลับมาพังงาด

และครองหัวใจคนไทยจนทุกวันนี้ก็ได้
ธรรมชาติสร้างให้มนุษย์มีขาสองข้าง

และเขายังคงก้าวต่อไป

ตามติดชีวิตลูกทุ่งขอบคุณมากครับ
ย้อนเห็นว่าอายบ่ปากสิคิดตีจากยามใดก็ได้ บ่เคยแค่หัวใจหรือเป็นของตายในสายตาน้อง คบไว้เป็นไม้กันมาสั้นบ่น้องลาหรือตัวสำรองแห่งลูโตนศาสตร์เจ้าของ

น้องกับเขาชิดใกล้

ทุกครั้งที่มีน้ำตา
อายก็ฟ้าวมาปลอบโยนบ่ห่าง
คราบน้ำตาเริ่มจาง

เจ้าสร้างเหตุได้
ความดีอ้ายมีบ่พอ
หรือว่าความหล่อยังบ่โดนใจ โอ้โหเศร้

จังอายมีสิทธิ์เป็นได้
แค่มาไต่ ตลา